สวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน
เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นประเด็นที่หลายคนติดตามได้สิบแปดทีมแล้ว
ว่าสี่สโมสรวันนี้นะครับที่จะต้องมีการพูดถึงชี้ขาดกันยังไม่จบแน่นะครับต้องมีต่อพรุ่งนี้
สี่สโมสรก็ได้แก่ ที โอ ที สระบุรีเพื่อนตำรวจแล้วก็พัทยา
สี่ทีมนี้นะครับที่ต้องพิจารณาว่าจะได้เล่นต่อไปในไทยพิมมิลิกหรือไม่
รวมไปถึงบางทีมทีโอทีนั้นยังไงก็ต้องไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าตกชั้น
ซึ่งเขามีการตรวจกันมาในทุกปี สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะต้องปิดให้เรียบร้อย
ในฤดูการที่ถึงนี้นะครับมีปัญหาเช่นเดียวกันฤดูการสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยที่ต้องส่งกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะเป็นการตรวจคุณภาพในการใช้เป็นโคต้าการแข่งขันระดูการต่อไป
แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยพอปัญหาการเงินเกิดทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าคุณภาพของสโมสรในการตรวจการเงินนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามการประชุมวันนี้หน่อยครับ
การประชุมวันนี้นะครับก็มีการหารือกันครับคุณชนะเป็นไงบ้างครับ
ประธานได้นัดประชุมสรุปปัญหาเรื่องของคลับไลเซนซิ่งของสี่สโมสรที่กล่าวไปนี่เอง
ก็มีเพื่อนตำรวจพัทยายูไนเต็ดสระบุรีเอฟซี
ซึ่งก็เป็นสามทีมจากศึกโตโยต้าพรีเมอร์ลีกในฤดูกาลหน้า
ประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงถึงสี่สโมสร
เพราะว่าเคลียร์ ปัญหาในเรื่องของ การ ค้างค่าเหนื่อย นักเตะ ได้แล้วหลังจากที่ทีมตกชั้น ครับ ฉะนั้นแน่นอน แล้ว เรา จะใช้เรืออะไรที่จะเอาทีมที่ขึ้
ขณะที่สระบุรีนะครับสาเหตุที่ไม่สามารถลงแข่งขันได้
ล่าสุดบริษัทเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์และถ้าเกิดว่าจะกระทำการใดๆต้องมีขั้นตอนในการผ่านบอร์ดบริหารนะครับเป็นมติก่อน
ตัดสินคนเดียวไม่ได้นะครับตัดใจคนเดียวไม่ได้ก็ทำให้ไม่สามารถทำทีมสระบุรีได้อย่างลงตัว
ต้องใช้เวลาและมีกระบวนการในการพิจารณาด้วยเหตุนี้ครับทำให้ทีมขุนศึกสระบุรีนั้นตัดสินใจ
จดหมายขอถอนตัวทีมในการแข่งขันฤดูการที่จะถึงนี้แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ในซีซั่นต่อไปครับ
ขณะที่สโมสรเพื่อนตำรวจนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาและทีมงานชุดใหม่ครับ
เดินทางเข้ามาชี้แจงว่าจะมีการซื้อขายทีมในวันนี้ โดยนายนรินพงศ์นั้นชี้แจงว่าทีมเพื่อนตำรวจนั้นมีปัญหาของเรื่อง club licensing
โดยจะเห็นได้ว่านักเตะ สิบเก้า คนของทีมได้เรียกร้องว่าสโมสรนั้นติดค้างค่าเหนื่อยอยู่จำนวนถึงกว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับ
อันนี้ครับคณะกรรมการพิจารณาเพียงกรณีที่เพื่อนตำรวจนั้นไม่มีคลับไลเซนซิ่งเท่านั้นโดยไม่ได้พิจารณา
กรณีที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปงสั่งยุบสโมสรแต่อย่างใดครับ
สุดท้ายครับสโมสรพัทยายูเนเต็ดนะครับ
ก็มีปัญหาเรื่องแผนการบริหารการเงิน
ผู้บริหารก็ยืนยันว่าจะส่งแผนงานมาให้แล้ว

ทยาก็จะลงเล่นในไทยลีกระดูกาลที่จะถึงนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาครับ
วันนี้ชัดเจนนะฮะในฐานะที่ผมเป็นประธานอนุกรรมการเรื่องนี้ก็ทำหน้าที่ผ่านท่านว่าสี่สโมสรดังกล่าวผมย้ำอีกทีนะครับ ที โอ ที ผ่านนะครับสระบุรีถอนตัวนะครับเพื่อนตำรวจห้าม
เย็นไม่ส่งเอกสารมาที่เราเราพรุ่งนี้เราจับฉลากทันทีนะครับโดยไม่มีเพื่อนตำรวจนะครับ
เพื่อตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับโคต้าที่ว่างอยู่สองที่
ในศึกไทยลีกรวมถึงดิวิชั่นหนึ่งนะครับ

ล่าสุดสโมสรเพื่อนตำรวจเขาเรียกนักเตะคุยกันแล้วนะครับ
พูดคุยกับนักเตะคาดว่าพรุ่งนี้ยืนยันว่าจะไปยื่นเรื่องนะครับ
ขอให้คงสิทธิ์ไว้ไม่ให้ตัดสิทธิ์เพื่อนตำรวจครับ
ไม่ใช่ว่าการเงินผ่านแล้วกฎเรื่องอื่นไม่ผ่านก็ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ

ดังนั้นกฎการเงินที่ออกมามีทั้งหมดหกข้อจำแนกเฉพาะเรื่องนี้เป็นหลักก่อนนะครับ
เรื่องแรกก็คือการตรวจสอบงบประมาณประจำปี
นี่ก็คือความจำเป็นนะครับว่าต้องตรวจสอบขั้นต้นแล้วก็ตรวจสอบขั้นสูงสุดในข้อที่สอง
ก็ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยดูเป็นภาพมุมกว้างเลยนะครับนี่ครับ
การตรวจสอบสองข้อนี้ต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นก่อน
เพื่อให้รู้ว่ามีงบดุลที่ชัดเจนในการบริหารงานตลอดฤดูการที่ผ่านมา
ส่วนในข้อต่อมาคุณผู้ชมครับเรื่องของคลับไดเซนซิ่งทางด้านการเงินนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็คือเรื่องการไม่มีหนี้ไม่มีสินจากการซื้อขายนักเตะครับคุณผู้ชมครับ

เพื่อกันเรื่องของการที่อาจจะมีการเบี้ยวค่าเหนื่อยนักเตะและมีการฟ้องร้องกันครับ
ส่วนข้อที่ หก ข้อสุดท้ายแผนงานการเงินในอนาคต
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับต้องมีการวางแผนนะครับ
แผนงานประจำปีอยากจะแข่งขันระดูการที่ถึงนี้เนี่ยก็ต้องมีการส่งแผนงานก่อน
และการตรวจล่าสุดนั้นในปี สองพันสิบหก นะครับไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะครับ
คุณแล้วว่าจะต้องทำแบบโน้นแบบนี้คุณต้องทำส่งเอง
ก็คือมีผลต่อการพิจารณาของสโมสรทั้งสี่สโมสรในวันนี้
แต่ว่าในเมื่อยังไม่ครบ๑๘
เชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมกันต่อแล้วก็จะมีการทำให้ครบสิบแปดให้ได้ครับ
ในวันนี้ที่ชั้นเจ็ดอาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทย
มีการประชุมในเรื่องของการร้องเรียนสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันซึ่งนายสกลวรรณพงศ์
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้รับทราบถึงกรณีที่มีการขอเลื่อนเปิดฤดูการจากเดิมวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
เป็น สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเอง
เนื่องจากหลายทีมเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ซึ่งบางทีมพ้นจากการถูกพักหนึ่งปี
หลังจากตกชั้นก็อยากจะกลับมาแข่งใหม่
บางส่วนบางทีมก็มีผู้ถือสิทธิ์บริหารซ้ำซ้อนกัน
โดยกรกฐนะครับอาจจะหาทางออกด้วยการตรวจสอบว่าทีมใด
มีความพร้อมในการส่งทีมเข้าแข่งขัน
เพื่อให้ทีมที่ไม่เกินจำนวนตามระเบียบของลีกภูมิภาค
โดยจะเรียกประชุมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ถึงเวลานะครับที่จะต้องมาจัดสรรแล้วก็ปรับเปลี่ยน

หรือว่าการผุดทีมใหม่ขึ้นมานั้นต้องมีการพิจารณาอย่างไร
เพราะว่าปีนี้ก็มีทีมน้องใหม่นั้นเพิ่มขึ้นมาหลายต่อหลายทีม
แล้วการจัดสรรระบบการดูแลนั้นก็เริ่มจะไม่ลงตัวมีปัญหา

ไม่ว่าจะเป็นลีกสูงสุดลีกดิวิชั่นหนึ่ง
รวมไปถึงลีกดิวิชั่นสองก็คือลีกภูมิภาคนั่นเอง